หน้านี้เรานำเสนอนะคะเกี่ยวกับข้อมูลบุคลากรทางการแพทย์เสียชีวิตนะคะ

เสียชีวิตในช่วงที่ปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือต่อสู้กับโควิด
สามรายด้วยกันที่เสียชีวิตหนึ่งในนั้นเป็นอสมจากจังหวัดพิษณุโลก
ท่านนี้เสียชีวิตขณะที่ปฏิบัติหน้าที่ตั้งด่านคัดกรองโรคโควิดเลยนะคะ
การจัดงานศพเมื่อวานนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดพิศนุโลกค่ะ
เดินทางไปเคารพศพด้วยตัวเองและยกย่องให้เป็นฮีโร่ด้วย
นายพิพัฒน์เอกพาพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกค่ะ
เดินทางมาเคารพศพนางทองใสเศรษฐสูงเนินอสมที่เสียชีวิตจากอาการเส้นเลือดในสมองแตกค่ะ
ขณะที่ปฏิบัติหน้าที่คัดกรองโรคโควิด สิบเก้า
จุดนี้ก็คือปากทางเข้าหมู่บ้านหน้าวัดเนินมะเกลือในอำเภอวังทอง
เมื่อวันที่สี่เมษายนที่ผ่านมา
ตอนนั้นเองนะคะผู้เสียชีวิตที่ชื่อว่านางทองใส
ปฏิบัติหน้าที่แล้วก็บอกว่าปวดหัวอย่างหนัก
แล้วก็บ่นกับเพื่อนว่าปวดต้นคอ
ร้องขอยามองจากเพื่อนร่วมงาน
และหลังจากนั้นเป็นลมล้มพับไปเลยค่ะ
เพื่อนรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลและเสียชีวิตหนึ่งทุ่ม
ของวันถัดมาคือวันที่ห้าเมษายน
ด้วยอาการเส้นเลือดในสมองแตกนะคะ
นางแสงเดือนเขียนสูงเนินลูกสาวค่ะ
บอกว่าปกติแม่ไม่มีโรคประจำตัว
น่าจะเป็นเพราะอากาศวันที่เกิดเหตุมันร้อนมาก
เพราะว่าพื้นที่พิศนุโลกวันนั้นร้อนถึง สี่สิบ องศาเซลเซียส
ทางครอบครัวจะตั้งศพสวดอภิษฐรรมเพียงคืนเดียว
และจะทำการชาปนกิจวันนี้ค่ะ ไม่มีค่ะ แก
แรงมาก แกจะบ่นว่าปวดหัวปวดหัวแล้วหนูก็รีบไป นำส่งโรงพยาบาลค่ะ แล้วแกก็ แบบ ไอ้นี่ไปเลยอะ วูบไปเลยค่ะวูบทีเดียวไปเลย วูบที่ ไปวูบที่โรงพยาบาล
ขณะที่นายพิพัฒน์เอกพาพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยนะคะ
บอกว่าผู้เสียชีวิตถือว่าเป็นฮีโร่ของพิษณุโลก

ให้ความช่วยเหลือทั้งทำตามระเบียบราชการ
รวมถึงภาคเอกชนต่างที่พร้อมจะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือให้กับครอบครัว
ส่วนสถานการณ์โควิด สิบเก้า ของพิษณุโลกณ
เมื่อวานนี้นะคะเก้านาฬิกาผู้ป่วยติดเชื้อ

รักษาตัวที่โรงพยาบาลพุทธชินราช

นอกจากนี้มีผู้ป่วยเข้าเกณฑ์เฝ้าระวัง หนึ่งร้อยหกสิบสาม ราย
รอผลตรวจเชื้ออีกสองรายค่ะ